คุณผู้ชมคะพาไปที่เมืองคอนกันบ้าง

คุณครูเขามีเทคนิควิธีการในการพัฒนาทั้งสมาธิ
แล้วก็สมองของนักเรียนด้วยกิจกรรมกิจกรรมนี้ค่ะ
นั่นก็คือการเล่นหมากรุกเล่นหมากฮอส
แล้วเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นประถมด้วยนะคุณ

เด็กโรงเรียนเทศบาลวัดมเหยง
ที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นเหมือนเด็กโรงเรียนอื่น
ไม่ได้ไปกระโดดหนังยางไม่ได้ไปเล่นตีจับนะ
แต่มานั่งจับคู่กันเล่นหมากฮอสหมากรุก

หลังเลิกเรียนช่วงเย็นรอพ่อแม่มารับใช่ไหม
ก็มาจับกลุ่มจับคู่กันเล่นหมากฮอสหมากรุกเหมือนกัน
กิจกรรมนี้เนี่ยคุณครูนิยมช่วยเล็กครูชำนาญการพิเศษ
เขาเริ่มฝึกสอนให้เด็กได้เล่นหมากฮอส

ทั้งเรื่องของความคิดเรื่องการวางแผน
ทำให้เด็กรู้จักวางแผนแล้วก็มีความรอบครอบมากขึ้น
เขาบอกว่าไม่อยากให้เด็กเครียดกับวิชาการมากเกินไป
เวลาว่างก็มาผ่อนคลายหน่อยแต่ก็ไม่ได้เล่นแบบไร้สาระ
ยังช่วยกระตุ้นทั้งสมาธิแล้วก็สมอง

คือเด็กไม่ติดพวกเกมคอมพิวเตอร์เกมโทรศัพท์มือถือ

เออและที่สำคัญนะคุณครูเขาบอกด้วย
บอกว่าผลการเรียนของเด็กดีขึ้นเลย
เด็กคนไหนที่เคยก้าวร้าวก็ลดความก้าวร้าวลง
เมื่อส่งนักเรียนไปแข่งขันอะไรก็ตาม
เป็นการแข่งขันระดับจังหวัดระดับประเทศ
เด็กที่โรงเรียนนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
กวาดรางวัลสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมาแล้วนะ

เนี่ยค่ะหนูชอบมากเลยการเล่นหมากฮอสหมากรุกเนี่ย
มันช่วยให้หนูคิดช่วยให้หนูวางแผนเดินมา

จำเวลาที่คุณครูสอนได้มากขึ้น
แล้วก็ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นด้วย

นั่งสมาธิก็ทำได้แต่เด็กรุ่นนี้เขา
เขาอยากแสดงพลังเขาไม่อยากนั่งอยู่นิ่ง
ครูก็สอนดีนะถ้าเล่นเกมเนี่ย